คุณผู้ชมคะไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์
ปกติแล้วเนี่ยทุกสัปดาห์คุณเรือนขวัญเขาก็จะพาไปดูกิจกรรมต่างๆกับคนบันเทิง

จะได้เมาส์ข่าวบันเทิงกับเธอสดๆในรายการอยู่กับเราแล้วนะคะ

สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านด้วยค่ะค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะในการมาพูดคุยกันสดๆเลย
ไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์วันนี้ค่ะพิเศษจ
เพราะเนื่องจากอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีประเด็นร้อน
ฮอตนะคะมาให้เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ค่ะ

ก็เห็นคนเขาจับมือจูงมือกันเป็นคู่
เป็นคู่แต่ทำไมเรื่องวันนี้เนี่ยมันดูจะไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ล่ะสิคะ
เรื่องวันนี้ก็บอกไปแล้วนะว่าน้ำตาลเนี่ยมันเริ่มไหม้ซะแล้วค่ะ

ก็มีความรักที่สุขสมหวังแล้วก็มีความรักที่ผิดหวัง
เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้นะคะ ถึงความรักที่ผิดหวังของคู่รักดาราเหล่านี้

นางเอกวิกน้อยสีค่ะน้ำฝนพัชรินค่ะ
ที่ออกมายอมรับเลยนะคะกับสื่อมวลชน
ที่ผ่านมาค่ะว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับไฮโซเกิล

คุณได้ยินชื่อได้ยินชื่อ
แต่เวลาถ้าเกิดไป search ประวัติ search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ค่อยมีนะ
ใช่คุณชาวเน็ตพยายามสืบค้นสืบหารูป
โดยเฉพาะนี่แหละดิฉันเองนี่แหละค่ะพยายามหารูป

ออกสื่อใช่เพราะว่าคุณน้ำฝนเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ
ว่าคุณเกิ้ลเขาค่อนข้างจะเป็นผู้ชายที่อาย

ไม่ค่อยอยากจะมาให้สัมภาษณ์คู่กันสักเท่าไหร่ค่ะ

ใช่ค่ะถ้าใครติดตามข่าวอย่างต่อเนื่อง

ทั้งคู่ค่ะเลิกกันมาได้สามเดือนแล้วค่ะ
หลังจากที่ทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมานานเกือบสองปีเต็มเลย
ซึ่งสาเหตุค่ะที่เลิกลานั้นบอกเลยว่าคลาสสิกสุดๆนะคะ
บอกเลยว่าเวลาไม่ตรงกันก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ
เหตุผลนี้นะคะก็ทำให้ทั้งคู่นั้นยุติความสัมพันธ์กันค่ะ
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งด้วยก็คือรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่
แต่เขาคบกันมาก็นานเป็นปีอยู่นะ
ใช่คุณแต่ว่าพอรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปุ๊บ
ทั้งคู่เนี่ยก็เลยถอยห่างออกมาดีกว่าค่ะ
แล้วก็หากจะถามถึงสภาพจิตใจน้ำฝน

บอกเลยค่ะว่ากลับมายิ้มแย้มได้เหมือนเดิมค่ะ
ซึ่งตอนเจอกับพี่นักข่าวค่ะ
เจ้าตัวก็บอกเลยว่ามีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม
แสดงว่าเธอนั้นแข็งแรงขึ้นแล้วล่ะค่ะ
ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวน้ำฝนด้วยนะคะ
ส่วนหลายคนค่ะเชียร์เหลือเกิน
อยากจะให้กลับมาคืนดีกับหวานใจคนเก่า

เวลาเลิกกันเนี่ยก็เลิกกันแรงไปหน่อยเนาะ

เขาบอกเลยค่ะว่าไม่มีโอกาสที่จะรีเทิร์นอย่างแน่นอน
วันนี้ค่ะเรามีเสียงคุณสัมภาษณ์คุณน้ำฝนด้วยนะคะ

มันก็อะไรที่มันใช่มันก็ใช่เนอะ

ยังเลยค่ะอยากจะโสดยาวสักที
อยากจะแบบอยู่คนเดียวเรื่อย

แต่ว่า เอ่อ มันก็

ถ้าเจอคนที่ใช่มันก็คงใช่เอง

ไม่มีทางไม่มีทางอยู่แล้วค่ะ

สำหรับคุณอาร์ตแล้วก็คุณน้ำฝนเอง

แต่พอฟังจากคุณเรืองขวัญบอกแบบนี้แล้วเสียดายแทนเหมือนกัน

ใช่แล้วค่ะแต่ก็บอกเลยนะคะว่าไม่มีโอกาสได้รีเทิร์นกัน
เหตุผลที่เขาเชียร์เพราะว่าช่วงนี้ทั้งสองคนเนี่ยเล่นละครด้วยกันคุณ

ใครมาทำงานเจอกันนิดนึงไหม
ก็อาจจะแบบว่าเอ๊ะ เข้าใจกันมากขึ้นเจอหน้ากันมากขึ้น ค่ะ
อาจจะมีการรีเทิร์นรักหรือเปล่า
อันนี้แต่คุณน้ำฝนบอกเลยว่าไม่มีโอกาสแน่นอนนะคะ
แล้วก็ที่ผ่านมาค่ะแฟนก็
เป็นห่วงคุณน้ำฝน วาเลนไทน์เป็นยังไงล่ะเหงาหรือ เปล่าอยู่ คนเดียวค่ะ เออ ๆๆ

เพราะว่ามีเพื่อนนั้นคอยให้กำลังใจค่ะ
ยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้คุณน้ำฝนอีกหนึ่งคนด้วยละกันนะคะ
แล้วก็บอกเลยค่ะว่าคุณน้ำฝนเนี่ยไม่เข็ดกับความรัก
นะคะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเบื่อค่ะ
แต่ว่ารู้สึกที่จะเหนื่อย
ความรักครั้งใหม่เนี่ยก็เลยขอพักแบบยาวๆแล้วกัน
ก็เลยต้องเว้นให้เวลาเวลาให้ทำใจ หน่อย

ถูก ต้องค่ะแต่ถ้ามันมาแล้วเจ็บเนี่ยขอพักก่อน

ว่าเป็นเลิกกันของเวลาไม่ตรงกันนะคะ
แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่
คงจะใส่ต้องไปจูนเวลาให้มันตรงกันแล้วแหละ

ต้องปรับนาฬิกา ต้องเทียบเวลา ใช่

ประสบการณ์มีความรักครั้งเก่าอะไรไหมที่ แบบโอ๊ย

เรื่องแบบนี้เขาไม่ควรพูดนะครั้งเก่าครั้งเก่าอะไรอย่างนี้
ให้เราได้ประสบการณ์ความรักบ้างไง
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะเลิกกับแฟนเก่าด้วยเหตุผลอะไร
ถึงมันจะเป็นเหตุผลที่แบบช้ำนะ
แต่ว่าแชร์ประสบการณ์หน่อยละกันค่ะ
ส่งไลน์กันมาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะคะ

ก็อาจจะโชคดีแล้วก็ไม่โสดแล้ว

ไปดูซิว่าคู่นี้เนี่ยเขาเลิกกันด้วยเหตุผลอะไร
เป็นคู่ของคู่รักหน้าเหมือนค่ะ
ที่เขาก็คบกันมานานเกือบสองปีเช่นเดียวกัน
ระหว่างนักร้องคุณแกงส้มธนทัศน์
แล้วก็สาวดาริ่งอารดาค่ะ

โดยฝ่ายชายค่ะได้ออกมาเปิดใจยอมรับเลยนะคะ
ว่าได้เลิกรากับดีเจสาวไปสักพักหนึ่งแล้ว
โดยให้เหตุผลว่าคู่นี้ใช้เหตุผลทัศนคติที่ไม่ ตรง กันค่ะ ไม่ ตรง กัน
แล้วก็อยากจะให้ฝ่ายหญิงนะคะไปเจอคนที่ดีกว่า
โอ้โหคุณเอ๋ยเหตุผลอะไรช่างหล่อขนาดนี้คะคุณค่ะ
แล้วก็ทั้งคู่นะคะก็เลยขอลดสถานะค่ะเป็นเพียงเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น
สาวดาลิ่งค่ะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะคะ
ตอนนี้มีผลงานค่ะการแสดงเป็นละครพีเรียดนะคะที่เราได้เห็นกันอยู่
คุณผู้ชมคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างแน่นอน
ด้วยเหตุนี้ค่ะก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะคะ
ที่ช่วงนี้ค่ะหนุ่มแกงส้มเนี่ยเขากำลังมีผลงานเพลงประกอบละครซึ่ง
ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความเศร้าเป็นรักที่ไม่ค่อยสมหวัง
เดี๋ยวอันนี้เอามาจากชีวิตจริงหรือยังไงเนี่ย
ไม่ใช่คุณเขาร้องเพลงประกอบละครก่อน
แล้วก็ประจวบเหมาะเพราะเอิญพอดีเลยค่ะคุณค่ะ
เรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังก็มาเข้ากับชีวิตพอดีเลย
แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่คุณแกงส้มเนี่ยเขาร้องเพลงแนวเศร้าแบบนี้
แม่มันจะประจวบเหมาะอะไรกันขนาดนั้นคะ
ก็อายุทั้งคู่นะคะก็อายุยังน้อยค่ะ
ส่วนแกงส้มจะพูดว่าอย่างไรไปฟังเสียงกันค่ะ
ห่างกันแล้วครับผมห่างกันแล้วนะครับ
ก็อย่างที่เคยบอกว่าผมก็ให้เวลาเป็นตัวบอกว่าอะไรเป็นอะไร
เราอาจจะไม่ได้แบบอยู่คู่กันได้อะไรอย่างนี้ครับผม
ก็ปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาแล้วก็ใช้ชีวิตของเราครับ
เหมือนเราก็อยากให้เขาได้ไปเจออะไรใหม่อะไรอย่างนี้ครับผม
รู้สึกว่าคือเหมือนกับว่าเราเดินมาด้วยกันถึงจุดหนึ่ง
รู้สึกว่าอย่างที่บอกครับเวลามันจะเป็นตัวบอกเองว่ามันจะไปกันยังไง
มือที่สามไม่มีนะครับเพราะว่าเราคุยกันแบบเข้าใจจริงว่า
ว่าเราเลือกที่จะจบยังไงยุติยังไง
แยกกันโดยที่ใช้คำว่าเข้าใจมาเป็นอันดับแรก

ก็เป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องการใช้ชีวิต

เหมือนกับว่ามันก็ผ่านมาแบบนานแล้ว
ก็ออกมายืนยันนะคะว่าเลิกกันสักพักเนี่ย
ไม่มีมือที่สามเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ
ก็เป็นการพูดคุยกันตรงนะคะ
หลังจากที่ตัดสินใจเลิกลากันค่ะ

ก็เป็นเรื่องของงานไลฟ์สไตล์ ถูกต้องที่มันไม่เข้า ไม่มีเวลา
นี่ไงงานเขาก็เยอะเดี๋ยวฉันไปส่องไอจีเขา

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยนะคะเป็นยังไงบ้าง

ก็เอาแบ่งเวลากันไปให้โอกาสกันและกันได้เจอคนใหม่ได้เรียนรู้กันเนาะ

ส่วนคู่ต่อไปเลยดีกว่าคู่นี้ค่ะ
เลิกกันเนี่ยนอกจากทั้งคู่จะเสียใจแล้ว
คนที่เสียใจก็คือแฟนคลับนั่นเองค่ะ

รักกันมานานแล้วก็คือคุณม้าจุธาวุฒิ
แล้วก็คุณปันปันสุทัศตานั่นเองค่ะ
คนนี้นี่คือเขาดังมาพร้อมกันเกิดมาพร้อมกัน
เป็นคู่รักหน้าใสวัยละอ่อนนะ ถูกต้องค่ะ แต่ว่าทั้งคู่นั้นถึงจะยุติความสัมพันธ์
แต่ก็ออกมายืนยันเลยนะคะว่าไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันแต่อย่างใดเลยค่ะ
ก็ชาวเน็ตนะคะเริ่มมันเกิดที่ชาวเน็ตค่ะเขาไปจับผิดในอินสตาแกรมว่าทั้งคู่นั้นเนี่ย
ไม่ได้มีการลงภาพคู่กันเลยมานานมากแล้วนะคะเป็นเวลาเกือบสองเดือนเลยคุณ
ภาพคู่สุดท้ายก็คือคุณมาร์ชไปเยี่ยมคุณปันที่โรงพยาบาลนั่นเอง
ค่ะ ค่ะจากข่าวลือนี้แหละค่ะคู่รักวัยรุ่นม้าจุฑาวุฒิแล้วก็ปันปันสุทัตตา
หยุดการปลูกต้นรัก ร่วม กันค่ะ ก็ กลายเป็น ข่าวจริงขึ้นมาซะงั้นค่ะ กำลังตีจากหา ไอ้นี่ก่อน
เมื่อฝ่ายหญิงนั้นออกมายอมรับเลยนะคะว่าได้ยุติความสัมพันธ์ในสถานะแฟน
ค่ะเหลือเพียงความเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้น
โดยสาวปันค่ะเผยเลยว่าสาเหตุเป็นเพราะความไม่เข้าใจกันของทั้งสองฝ่าย
แล้วก็มีมุมมองในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน
ซึ่งที่ผ่านมาค่ะทั้งคู่ก็ได้พยายามปรับเข้าหากันแล้วค่ะ
ก็ทั้งคู่ก็พยายามทำดีที่สุดแล้วเนาะในความรักครั้งนี้
แต่ว่าทั้งคู่นี่จริงเขาทำธุรกิจด้วยกันด้วยไหมคะคุณ?
ใช่คุณเป็นธุรกิจครีมด้วยกันนะครับ

ฉันไปเห็นเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์เอง
ทั้งคู่เลยยังถ่ายแบบยังทำอะไรด้วยกันอยู่เลย
แต่ถึงเลิกกันสุดท้ายเขาก็บอกเลยนะคะ
ว่ายังทำงานด้วยกันได้ค่ะ
แล้วก็ยืนยันเลยว่าเป็นการตกลงกันด้วยดีค่ะ
ไม่มีการทะเลาะหรือว่าการมีมือที่สามแต่อย่างใดด้วยค่ะ
แล้วทีนี้ก็ไปถามคุณพ่อว่าคุณพ่อว่ายังไงบ้าง
คุณพ่อเธอบอกเลยว่าเคารพในการตัดสินใจนะคะของเธอเอง

หลายคนก็เป็นห่วงนะว่าจะเล่นละครด้วยกันได้หรือเปล่า

ทั้งคู่บอกเลยนะคะว่ายังทำงานด้วยกันได้เหมือนเช่นที่ผ่านมา
แล้วก็ธุรกิจความงามก็ยังทำตามกันได้เหมือนเดิมค่ะ
ไปฟังเสียงคุณปันกันดูค่ะ
เหมือนเราตกลงกันด้วยดีค่ะ
เหมือนพอมุมมองคือเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหมคะ
แล้วพอคนสองคนมันมีมุมมองอะไรที่ไม่เหมือนกัน
มันก็จะต้องก็เป็นไปตามนั้นแหละค่ะ
กลับมาเป็นพี่น้องค่ะก็คือไม่ได้สนิทกันเหมือนเดิม
ที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นคือไม่ได้มีการทะเลาะกัน
หรือว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้แต่กันไม่ได้มีเรื่องของใครขึ้นมาเลย
คือมันเป็นเรื่องของที่ว่าการที่คนสองคนไม่เข้าใจกัน

คนหนึ่งไปซ้ายคนหนึ่งไปขวามันก็ไม่ได้
ก็สักพักค่ะแต่ก็มีการคุยกันแล้วก็คุยกันด้วยดี

เดี๋ยวก็มีร่วมงานก็ต้องเจอกันอยู่ดีค่ะ

ก็ต้องร่วมงานด้วยกันอยู่ดีเพราะว่าอยู่ค่ายเดียวกันนะคะ
แต่ถึงยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้กับความรักของทั้งคู่ด้วยนะคะ
ที่สำคัญค่ะมีข่าวลือตามออกมาด้วยค่ะ

พูดถึงข่าวลือแล้วเนี่ยหูผึ่งเลย คุณ
ปันค่ะเขามีชายหนุ่มเนาะ
มาดามใจแล้วค่ะ

แต่ว่าต้องไปตามต่อว่าจะเป็นไฮโซคนไหน
อันนี้เรื่องนี้ต้องตามต่อจริงนะคุณผู้ชม
นึกว่าจะเขียนอักษรย่อให้ได้อ่านให้ได้เห็นกันเลย
ตอนแรกว่าจะพูดชื่อแต่กลัวโดนฟ้องอะสิก็เลยเงียบเอาไว้ก่อนดีกว่า
ลุ้นใจจดใจจ่อจะไปหาดูที่ไหนนะ

รับรองต่อจากนี้นะจะต้องมีเป็นมหากราบสืบค้นแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับความรักขมครั้งนี้ที่ฉันเอามาให้นะคะในวันนี้
อาจจะขัดกับช่วงวันวาเลนไทยสักหน่อย
แต่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งเนาะของความรักแล้วกันค่ะ
ส่วนพรุ่งนี้ค่ะ จะเจอกับความน่ารักดุกดิกนะคะ ค่ะ
ของซุปตาที่ตอนนี้ทุกคนพูดถึงมากเลย
พูดมาขนาดนี้หลายคนคงรู้แล้วล่ะนะคะ

ขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ